มาอีกหนึ่งเรื่องครับมีสองแม่ลูกเขาบอกว่าเขาถูกประหลัดนครนายกทำร้าย
หน้าตาเขียวช้ำเพราะว่าไม่ยอมเป็นนางนกต่อให้
คือเขากลัวคุณผู้ชมกลัวเรื่องของแก๊งค้ายาเสพติด
เรื่องเนี่ยมันร้อนไปถึงท่านผู้ว่าท่านผู้ว่านครนายกก็สั่งเลยฮะ
ตั้งกรรมการสอบแต่ว่าให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายครับ
ก่อนหน้านี้ทางด้านของนางสาวสิริอำพรแล้วก็นางเพ็ญสิริอินเทศ
เป็นชาวตำบลดอนยออำเภอเมืองนครนายก
ก็เป็นสองแม่ลูกกันนะฮะก็ไปแจ้งความที่สพเมืองนครนายก

สั่งให้แฟนของผู้เป็นแม่ไปเป็นนางนกต่อขายยาบ้าให้
แต่ไม่สามารถติดต่อกันได้จึงถูกประหลัดคนดังกล่าวทำร้ายร่างกาย
ซึ่งทั้งสองคนไม่ได้ถูกกระทำเช่นนี้
อ่าทั้งสองคนเนี่ยรับบอกว่าไม่ได้ถูกกระทำเช่นนี้นะฮะ
ต่อมาสองแม่ลูกก็มีการไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรม
กับผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครนายก
ซึ่งเนื่องจากว่ามีรถจักรยานยนต์ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนเนี่ยครับ
ขี่วนไปวนมาอยู่หน้าบ้าน
ก็กลัวสิครับกลัวว่าครอบครัวจะเกิดอันตราย
แล้วก็อยากได้ความคุ้มครองด้วยนะครับ
โดยพลตำรวจตรีวัฒนายี่จีนผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครนายกก็บอกว่า
คือเรื่องนี้ท่านเองก็เปิดเผยกับทีมข่าวรถปลดทุกข์ของเรา
ตอนนี้คดีมีความคืบหน้าไปมากเหมือนกัน
ทำการสอบสวนพยานทางฝั่งผู้เสียหายไปแล้วสี่ปาก
เหลือเพียงพยานหนึ่งพยานอีกหนึ่งปากที่เป็นญาติของผู้เสียหายเอง
แล้วก็เตรียมคณะกรรมการชุดคลี่คลายดังกล่าวเอาไว้ก็จัดตั้งขึ้นมา
เพื่อพิจารณาการตั้งข้อกล่าวหาต่อไปในสัปดาห์หน้าครับ
หลังจากที่ทางพนักงานสอบสวนของสภ.เมืองนะครับรวบรวมพยานหลักฐานได้พอสมควร นะจะเรียกประชุมในเรื่องของคณะกรรมการชุดใหญ่ พิจารณาร่วมกันว่า จะแจ้งข้อกล่าวหาในทิศทางใดบ้างนะครับหลังจากนั้นคงจะต้องทำหนังสือไปทางต้นสังกัดของผู้ถูกกล่าวหา นะครับมารับทราบ
ขณะที่ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครนายกนะครับ
ก็เปิดเผยบอกว่าจากการสอบสวนสอบประคำผู้เสียหายเนี่ย
พิจารณาแจ้งข้อหาไว้ทั้งหมดห้าข้อหา
แต่ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมพยาหลักฐานเพิ่มเติม
แล้วก็รอประหลัดคนนี้เข้าไปให้ปากคำด้วย
แล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายครับ
ก็นักข่าวของเราก็ไปถามต่อครับด้านทางด้านของนายณัฐพงศ์สิริชนะผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกท่านก็ทราบเรื่องแล้ว ก็บอกว่าอะเพื่อให้ความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายนะทั้งสองฝ่ายต้องต้องเท่าเทียมกัน จังหวัดเองก็เลยตั้งคณะกรรมการขึ้นมา เป็นคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง มีปลัดจังหวัดเป็น
ประธานสอบสวนในครั้งนี้ ซึ่งต้องใช้เวลาประมาณ สามสิบ วันครับ เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ เพราะว่าผู้เสียหายก็เป็นสุภาพสตรีนะครับ แล้วก็ ยังไม่
ว่าข้อเท็จจริงจะเป็นยังไง แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาของเราเนี่ยก็เป็นข้าราชการฝ่ายปกครองนะครับ
นะครับก็จะใช้เวลาในการสอบข้อเท็จจริงประมาณ สามสิบ วันนะครับโดยประมาณนะครับ ตอนนี้ ค่ะ

ในเรื่องนี้นะครับก็เราก็ได้ดูแลดูแล
เกือบครบนะครับทั้งสองฝ่ายทั้งทั้งผู้กล่าวหาแล้วก็ผู้ถูกกล่าวหานะครับ ท่านผู้ว่าก็บอกว่าตอนนี้มันอยู่ในขั้นตอนของการสืบสวนอยู่ผู้ที่เป็นผู้ถูกกล่าวหาอยู่ด้วยเหมือนกันนะฮะจึงต้องมีการตรวจสอบให้มันครบถ้วน

ตอนนี้ผู้เสียหายยืนยันกับรถปลดทุกข์นะครับว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดด้วย
เพราะอีกฝ่ายหนึ่งนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหากยอมความนะฮะ
แล้วก็อีกฝ่ายได้เป็นในอำเภอก็เกรงว่าครอบครัวนั้นจะไม่ปลอดภัยนั่นเองครับ